ส่วนในช่วงเช้าวันนี้นะคะประสบกรณิกรทุกหมู่เหล่า
ก็ยังคงเดินทางไปที่บริเวณถนนราชดำเนินไปที่พระบรมมหาราชวังกันอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายเลยค่ะ
เช้านี้พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศโดยรอบที่ถนนราชดำเนินจากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้ง
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ เชิญค่ะ
ประสงค์นิกรทุกหมู่เหล่ายังทยอยเดินทางมาที่พระบรมมหาราชวังกันอย่างต่อเนื่อง
ในขณะที่การจราจรบริเวณโดยรอบถนนราชดำเนินยังคงสามารถใช้งานได้ตามปกติ
ประสงค์นิกรทุกหมู่เหล่ายังทยอยเดินทางไปที่พระบรมมหาพระราชวังอย่างต่อเนื่อง
เพื่อเข้าถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
โดยในช่วงเช้าวันนี้ภายในพระราชวังยังมีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรม
ประโคมย่ำยามและพระพิธีธรรมรับพระราชทานฉันเช้า
โดยบรรยากาศรอบบริเวณถนนพระราชดำเนินเช้าวันนี้ยังเป็นไปอย่างเงียบเหงา
ส่วนการจราจรทั้งสองฝั่งถนนพระราชดำเนินเปิดใช้งานได้ตามปกติ
และมีปริมาณรถไม่มากนัก
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าวันนี้อาจจะมีประชาชนทยอยเดินทางมาที่บริเวณสนามหลวงกันอย่างต่อเนื่อง
เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันหยุดประจำสัปดาห์
และตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาบริเวณโดยรอบถนนราชดำเนิน
ยังคงมีปริมาณขยะถูกวางทิ้งไว้ริมถนนจำนวนมาก
โดยนายตนะแสนสดีผู้คุมคนงานฝ่ายรักษาสำนักงานเขตพระนครก็บอกว่า
ปริมาณขยะที่เห็นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ทำความสะอาดไม่หมดตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา วันนี้ตอนเช้าก็เตรียมรถห้าตันไว้

ซึ่งพวกเขายังบอกกับเราด้วยนะครับว่าปริมาณขยะที่เกิดขึ้นตลอดสองวันที่ผ่านมา
ถือว่ามีปริมาณมากกว่าวันปกติอีกหลายเท่าตัว แต่พวกเขาก็พร้อมและเต็มใจที่จะทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่
ลำบากแค่ไหนก็พร้อมที่จะสู้ครับ
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากถนนพระราชดำเนินกลาง